อีกหนึ่งคดีที่จังหวัดตรังอันนี้ก็โหดเยี่ยมไม่แพ้กันนะคะ
มีผู้ชายอายุยี่สิบห้าปีคนนึงค่ะถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางสวนปาม
ผู้ชายคนนี้มีฉายาว่าเบสทุ่งสงศ์ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยคนในพื้นที่เขาบอกว่าน่าจะถูกลวงมาฆ่า
จะขับไปรับแฟนแฟนบอกให้ขับรถไปรับแล้วหลังจากนั้นหายไปเลยไม่กลับมาบ้านอีกจนกระทั่งประมาณสักสองทุ่มกว่ามีโทรศัพท์มาหาคุณแม่บอกว่าลูกชายถูกยิงเสียชีวิตแล้วแล้วเป็นการยิงด้วยปืนลูกซองด้วยนะคะเข้าที่หน้านัดหนึ่งเข้าที่หน้าอกนัดหนึ่งเสียชีวิตคาที่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ค่ะมีคนพบศพของนายปารเมศแซ่หลีหรือว่าเบสทุ่งสง
ค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ เสียชีวิตอยู่ตรงถนนหลังที่ทำการอบต.ครับ ควนเมาอำเภอรัศดาจังหวัดตรัง คุณนฤทธิ์บุญนิ่มลงพื้นที่ไปวันนี้นะคะ ไปดูจุดที่ในเบสถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย เบื้องต้นไล่ดูตั้งแต่จุดที่ผู้ตายไปจอดรถ ไปจอดอยู่ตรงทางดินกลางสวนปาล์มชาวบ้าน ก็อยู่ห่างบ้านเรือนประชาชนพอสมควรอะนะคะ เขาบอกว่าจุดที่ผู้ตายไปจอดรถเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยว ไม่มีไฟส่องสว่าง แล้วก็ลับตาคนด้วย ลักษณะ
จอดรถคือไม่ได้จอดชิดทางแต่ว่าจอดแบบกลางถนนเลยอะค่ะเมื่อสักครู่ที่คุณนฤทธิ์ชี้ก็คือยังมีคราบเลือดผู้ตายอยู่เลยนะคะ ถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าตอนนั้นประมาณสองทุ่มนิดๆกำลังเปิดทีวีที่จำเวลาได้เพราะว่าดูรายการเราพอดีไทยรัฐนิวส์โชว์ มาช่วงสองทุ่ม ก็เลยบอกว่าจำได้จำได้แม่นเลยพอเปิเหรอฮะ ครับ ดดูเสร็จปุ๊บเนี่ย ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาสองครั้งข้างบ้านลักษณะเสียงปืนที่ได้ยินเนี่ยเป็นการยิงแบบเว้นระยะคือไม่ได้ยิง
รัวๆแบบปั้งปั้งแบบนั้น ยิงปั้งนัดแรกแล้วเขาบอกว่าผ่านไปประมาณสักหกวินาทีเสียงดังปั้งค่อยดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งลักษณะเหมือนยิงซ้ำ ให้แน่ใจว่าตายแน่ๆแต่ตอนนั้นเขายังไม่คิดอะไรเขาคิดว่าสงสัยคงมีชาวบ้านมาลองปืนเพราะมันเป็นสวนปาล์มชาวบ้านชอบมาลองปืนกันอยู่แล้ว จนกระทั่งตอครับ อืมนเช้าเนี่ยมีคนมาบอกว่ามีศพคนตายนอนอยู่ตรงนั้นก็เลยตกใจว่าอ้าวเสียงเมื่อคืนที่ได้ยินเนี่ยปรากฏว่าเป็นเหตุฆาตกรรมแล้วเขาบอกว่าสภาพผู้ตายเป็นแบบนี้นะคะ
ถูกลูกซองยิงเข้าหน้ากับหน้าอกอย่างละหนึ่งนัดใช่ไหมคะตาเนี่ยเบิกโพลงมือซ้ายเนี่ยอยู่ในลักษณะยกขึ้นมา เหยียดแล้วก็เกร็งค้าง ตายอยู่ท่านั้นนะคะ รถก็ไม่ได้จอดริมทางแต่ว่าจอดกลางทางด้วยชาวบ้านก็เลยสันนิษฐานกันว่า น่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ถูกลวงมาฆ่าเพราะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ยไม่มีใครเขาใช้กัน กำลังนั่งดู
ก็ดูช่องไทยรัฐอยู่นะครับ ประมาณสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับ ก็ได้ยินเสียงคือลูกสาววิ่งมาบอกว่าพ่อเสียงอะไรใครจุดประทัด ผมก็บอกว่า ไม่น่าจะเป็นเสียงประทัด
ว่าน่าจะเป็นเสียงปืน ได้ยินครับได้ยิน คือเราก็ได้ยินเสียง
มันดังแน่นนะครับดังแบบบึบครับ
มันดังแน่นแต่ก็ไม่ทิ้งระยะกันนานครับ
ปกติแล้วถ้าเป็นไม่ใช่คนพื้นที่จะไม่วิ่งเส้นนั้นครับ ครับ

หรือว่าคนเป็นพวกเกษตรกรสวนยางที่ว่ามีสวนจะต้องผ่านทางนั้นครับ
ไปตอนเช้าก็เจ้าหน้าที่เขากั้นหมดแล้วก็ไม่ได้เห็นถึงตัวศพ
อืม แล้วก็ น่าจะ แข็งแข็งไปแล้วครับ
เห็นบอกมือข้างซ้ายมือมือข้างซ้ายเกร็งขึ้นมาครับ
ทำท่าเหมือนจะกำอะไรสักอย่างครับ
เรายังได้คุยกับแม่ของผู้ตายด้วยนะคะ
โอ้โหคุณแม่เนี่ยล้มทั้งยืนเลยนะ
แม่บอกว่านี่คือแก้วตาดวงใจของแม่เลยอะเบสอะ

แล้วลูกแม่มาถูกยิงแบบนี้เบสเป็นเด็กขยัน
วันเกิดเหตุเนี่ยแม่ทำงานอยู่ที่สวน
รู้ข่าวก็คือมีคนโทรมาบอกแล้วว่าลูกแม่ถูกยิงทำอะไรไม่ถูกเลย

เพราะที่ผ่านมาลูกไม่เคยมีปัญหาแล้วก็ไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
แม่พูดคุยกับคุณนฤทธิไปสักพักนึงแม่บอกแม่ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็เดินไปกอดกับแฟนสาวผู้ตายค่ะ

เหมือนถ้าไม้เขาล้ม พาดสายไฟฟ้าทางหลวงอะไรแบบนี้เขาก็ไปช่วยเออเอาไม้ออกอะไรประมาณนั้น ก็นั่นก็ยังงงอยู่ว่าลูกตายเพราะอะไร ตายเพราะอะไร ปกติแล้วเนี่ยลูกเคยไปสถานที่ตรงนั้นไหมครับที่เกิดเหตุ ไม่เคยไม่ได้ยินนะ ไม่เคยพูดนะไม่เคยได้ยิน ไม่เคยไปแถวแถว
ก็อยากรู้คนที่ทำว่าใครทำเพราะอะไรก็แค่นั้น
ทำไมต้องถึงขนาดต้องตายต้องฆ่ากันให้ถึงตายเลยเหรอ?
เราได้คุยกับแฟนสาวของในเบสด้วยนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วน่าจะเป็นคนสุดท้ายด้วยซ้ำ
มั้งที่ได้เจรจาสื่อสารกับในเบสเพราะว่าเธอบอกว่า
ตอนหกโมงครึ่งเนี่ยช่วงเย็นเธอเลิกงาน
เธอก็โทรหาในเบสบอกว่าให้เบสมารับกลับบ้าน
ซึ่งเบสก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวไปรับรอแป๊บนึงนะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเบสจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับเธอที่ทำงาน
ใช้เวลาออกจากบ้านมาถึงที่ทำงานเนี่ยประมาณสิบห้านาทีก็ถึงแล้ว
แต่วันเกิดเหตุเธอบอกเธอยืนรออยู่นานมากนานผิดปกติ
พยายามโทรหาเบสเบสก็ไม่รับสายโทรอยู่หลายรอบ
จนกระทั่งประมาณสองทุ่มกว่ามือถือเบสปิดไป
ถูกปิดเครื่องไปเธอก็เลยตัดสินใจกลับบ้านเอง
แล้วก็พยายามโทรหาเบสทั้งคืนโทรไม่ติดเลยค่ะ
จนสุดท้ายถึงมารู้ว่า เบสถูกยิงเสียชีวิตแล้วเนี่ย
คันซ้ายเนี่ยคือรถที่เบสมักจะขี่มารับเธอเป็นประจำเวลามารับไปทำงาน
แต่คันขวาเนี่ยเป็นรถที่เบสโทรไปยืมเพื่อนมา
เพื่อจะขับมารับเธอซึ่งเธอก็รู้สึกแปลกว่า
ปกติก็ขี่มอเตอร์ไซค์มารับทำไมวันนั้นถึงต้องขอยืมรถเพื่อนด้วย
บอกเธอไม่รู้จริงๆว่าเบสไปมีเรื่องอะไรกับใครจนมันกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ ก็บอกว่า จะออกไปข้างนอกเดี๋ยวค่อยมารับ ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็โทรไม่ติดเลย รอทั้งคืนเลยค่ะ แปลว่าเราคือคนแรกที่เห็น

ก็โทรหา ญาติที่บ้านว่าเขาอยู่ไหนแล้ว ค่ะ
แล้วก็โทรพอโทรก็ไม่ติดด้วยค่ะ คือปิดเครื่องหรือว่าโทรรอสาย

กับเคก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก

ชื่อเคที่แฟนสาวเอ่ยออกมาคือเจ้าของรถยนต์ที่เบสโทรไปยืมมานะคะ
ถ้าไล่เรียงไทม์ไลน์หกโมงครึ่งแฟนสาวโทรหาเบสบอกว่าให้มารับหน่อย
เบสบอกว่าโอเคเดี๋ยวไปรับรอแป๊บหนึ่ง จากนั้นประมาณสักหนึ่งทุ่มค่ะ เบสโทรหาเคบอกเพื่อนขอยืมรถหน่อยจะไปรับแฟน โทรมายืมรถกับเบสนะคะ อันนี้เนี่ยข้อมูลนี้เราได้มาจากแม่ของเคนะคะ แม่ของ
เคที่ต้องได้จากแม่ของเคเพราะตอนนี้ไม่รู้เคอยู่ไหนค่ะลองฟังนะคะแม่เล่าแบบนี้
เบสเนี่ยโทรหาเคตอนทุ่มนึงขอยืมรถ
เคก็เลยขับรถออกจากบ้านเพื่อไปสลับรถกับในเบส
โรงไม้ที่เบสทำงานอยู่
หลังจากนั้นเคก็บอกว่าเออเดี๋ยวเคไปบ้านเพื่อนนะ
เคบอกแม่ว่าเคจะไปอยู่กับเพื่อนแต่ไม่ได้ไปกับเบส
จนกระทั่งสองทุ่มกว่าแม่โทรหาเคบอกเคกลับบ้านได้แล้วลูก

จากสองทุ่มกว่าจนถึงห้าทุ่มแม่โทรไปตามเคอีกครั้งบอกให้กลับบ้าน
เคก็ยังไม่ได้กลับบ้านก็เลยไม่รู้ว่า
ตกลงแล้วเนี่ยเคมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้ไหม
ซึ่งเคก็ถูกตำรวจนำตัวไปสอบปากคำทั้งวันเลยนะคะ
รถก็ไม่อยู่แล้วค่ะ เคอยู่กับนาของเบส ตาล่อนตามหาเบส กลางคืนนั้นทั้งคืน นึ่ง แม่ไม่รู้ว่าลูกแล่งความจริงกับแม่หรือเปล่า ต้องแม่ไม่รู้สาเหตุว่า เบสนี้
การตายของเมฆคือคือคืออะไร

เข้าไปขอบกับเบส
คือเขารู้จักกันมาตั้งเร

เกิดแล้วนะเรื่องเบสนี่ก่อนหน้านี้แม่ไม่รู้เลยว่าเกติดต่อกับเบส
ทางด้านของผู้กำกับการสพรัศดาก็บอกนะคะว่า
ตอนนี้เนี่ยจากที่ดูเรื่องของหลักฐานสำคัญอย่างภาพกล้องวงจรปิด
แล้วก็สอบปากคำพยานไป

แล้วก็ตัดประเด็นความขัดแย้งออกไปเหลือแค่ประเด็นเดียวเท่านั้น
แต่ตำรวจบอกว่ายังบอกไม่ได้

มั่นใจว่าอีกไม่นานจับตัวคนก่อเหตุได้แน่นอนนะคะ
ส่วนเมื่อช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ศพของเบสเนี่ยก็เดินทางมาถึงที่วัดทะเลจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว
หลังจากถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ
ซึ่งคุณแม่แล้วก็แฟนสาวของเบสเนี่ยก็มารอรับศพ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเพื่อจะกลับมาทำพิธีที่วัดด้วย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ทั้งแม่ทั้งแฟนครอบครัวญาติญาติก็ร้องไห้กันนะคะ
แม่มีการทำพิธีตามความเชื่อด้วยนะคะ
ก็คือเอาเหรียญโปรยลงที่พื้นเหมือนเป็นการซื้อทางให้กับผู้ตายค่ะ
หลังจากนั้นก็ทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ซึ่งญาติพี่น้องที่รู้ข่าวการตายของเบสเนี่ย
ใจหนึ่งก็เศร้าเสียใจอีกใจหนึ่งก็โกรธแค้นนะคะ
คนก่อเหตุที่มาทำกับเบสแบบนี้
ก็เรียกร้องให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
เพื่อที่วิญญาณของเบสจะได้ไปสู่สุขติสักทีค่ะ